ทีนี้อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนอยากให้เงยหน้ามองจอค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าจะให้คุณผู้ชมช่วยกันดูหน่อยซิว่าดวงไฟที่เห็นเนี่ย
มันคืออะไรกันแน่คุณสืบสกุลเห็นใช่ไหมคะที่วงอยู่เนี่ย

ใช่เมื่อก่อนจะเป็นดวงใหญ่กว่านี้ถ้าเกิดข่าวอื่นนะ
แต่ว่าอันนี้เขาบอกว่าเขาเชื่อว่าดวงไฟที่มันลอยลอยอยู่เนี่ย
คือดวงวิญญาณของย่า
คือลักษณะการลอยคือเราเห็นแมลงนะ
ใช่ มันแตกต่างกันนะ ตรงนี้มีแมลงด้วยหลายตัวนะที่ บินไป บินมาเนี่ย

ใช่เพราะว่าถ้าเกิดเป็นแมลงคือมันเหมือนกับว่าจะเห็นการบินของมันเห็นไหม
มันจะเป็นเรียวแหลมถ้าเป็นแมลงตัวอื่น
แต่อันนี้มันเป็นจุดกลมอะค่ะ

ก็อยู่ที่หน้าบ้านเลขที่สามสิบเก้าหมู่สาม
ที่ตำบลมาบภัยอำเภอขลุงที่จันทบุรี
ก็จะ ย้ายไปย้ายมาเคลื่อนย้ายไปย้ายมาแบบนี้นะคะพอดูจากกล้องวงจรปิดเนี่ยปรากฏว่าเห็นเวลาไหมคะคุณผู้ชมเลขสวยจังเลย สอง สาม ห้าทุ่มค่ะห้าทุ่มยี่สิบสามนาทีของวันที่ยี่สิบสี่กุมภาสักพักนึงนะ
มีผู้ชายสองคนเดินเข้ามาที่บ้าน
แล้วก็มีสุนัขสามตัวนั่งอยู่หน้าบ้าน
ดวงไฟตรงนี้มันก็ยังวิ่งไปมาอยู่อะค่ะ
แล้วมันก็มาเกิดอีกทีนึงตอนประมาณเที่ยงคืนครึ่ง
ถึงประมาณตีสามสิบแปดนาที
ดวงไฟนี้ก็วิ่งไปวิ่งมาอยู่หน้าบ้านบาง
รถที่จอดอยู่เป็นแบบนี้อยู่เป็นชั่วโมงนะแล้วหลังจากนั้นมันก็หายไปเจ้าของบ้านนะคะก็คือคุณชนาสินอนันตปรีชาอายุสี่สิบเอ็ดปีเขาเล่าแบบนี้บอกว่าคืนวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์เนี่ยนะ
ตรงกับวันคล้ายวันเกิดของพ่อผม
แล้วก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรดนใจให้ผมไปเปิดกล้องวงจรปิดดู
จนผมไปเห็นดวงไฟประหลาดนี้

คุณย่าอายุแปดสิบปีเสียชีวิตด้วยโรคชรา
ก็เลยคิดว่าดวงไฟเล็กที่วิ่งวิ่งอยู่เนี่ยน่าจะเป็นดวงวิญญาณของคุณย่ากลับมาอวยพรวันเกิดให้กับคุณพ่อหรือเปล่า
อันนี้คุณชนะสินเขาก็เชื่อมโยงไปเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อ
หรือถ้าเกิดมองอีกมุมนึงเนี่ยมันก็อาจจะเป็นแมลงก็ได้
แต่มันอาจจะเป็นคนละชนิดกับแมลงที่เราเห็นอยู่ในกล้องวงจรปิด
ที่ลักษณะมันแตกต่างกันแต่ที่แปลกเนี่ย คุณชนาสินบอกว่า
มันแปลกเพราะว่ามันเห็นแค่คืนเดียวเท่านั้นเอง
เพราะว่าผมลองไปไล่กล้องวงจรปิดย้อนหลังดูก็ไม่เห็นนะ
วันอื่นก็ไม่มีดวงไฟประหลาดแบบนี้
เพื่อนแล้วก็คนรู้จักที่เห็นคลิปนี้เขาก็เลยบอกไงบอกโอ้
ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรก็ยังไงก็อยากที่จะเสี่ยงโชคกัน
บางคนก็เลยบอกว่าเอาเลขที่บ้านบางเอาอายุบางไปเสี่ยงโชคแบบนี้นะคะ